ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อดึกที่ผ่านมาที่จังหวัดระยองนะคะ
มีผู้หญิงคนนึงเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปกับเพื่อน
เพื่อนซ้อนค่ะเพื่อนเป็นสาวประเภทสองนะคะ
หลุดโค้งตกลงไปข้างทางแล้วเป็นทางชัน
ตัวผู้หญิงที่เขาเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
บาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
คนนี้คือสาวประเภท มีสาวประเภทสองนะคะที่เขามาด้วยนะคะ
เขาเนี่ยปลอดภัยดีเขาเป็นคนซ้อนท้ายนะคะ
เขาบาดเจ็บแค่นิดเดียวแต่เขาเล่าให้ฟังนะโอ้โหเขาบอกเขาตกใจมาก
ตอนที่รถตกลงไปข้างทางเขาก็พอมีแรงลุกขึ้นมาเจ็บนิดหน่อย
เห็นเพื่อนผู้หญิงที่ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกันนิ่งไปเลย อืม
เดินไปอีกนิดนึงอ้าวเห็นศพอีกศพนึง ศพใครก็ไม่รู้ค่ะ
กลิ่นโชยมาแล้วอะค่ะโชคดีมีพลเมืองดีผ่านมา
ก็เลยรีบเรียกให้มาช่วยแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
เนี่ยค่ะตรงทางโค้งถนนสายรอบอ่างเก็บน้ำดอกรายหมู่เจ็ด
นางสาวปียนุษยเขียวสักครูอายุสามสิบสองปี
เป็นชาวอำเภอเมืองกาลสินเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์

นายนับประพาบุญอาสาอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นสาวประเภทสองเป็นชาวอำเภอเมืองระยองเป็นคนซ้อน
คนนี้บาดเจ็บนิดหน่อยนะคะและอย่างที่บอกก็คือเป็นเรื่องที่น่าตกใจ
ไปเจอศพอีกศพนึงตรงจุดนั้นนะคะเป็นศพผู้ชาย
ว่าประสบอุบัติเหตุเหมือนกันแล้วก็เสียชีวิตมานานแล้ว
เพราะศพแห้งแล้วแล้วก็ส่งกลิ่นโชยมานะคะ
เนี่ยค่ะนายนับประพาคนนี้นะคะเขาเล่าข้อมูลให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
ตัวเขาเองกับเพื่อนก็คือนางสาวปียนุษย์เนี่ยจะไปดูหมอลำ
เมื่อคืนใช่ไหมใช่เมื่อคืนตอนดึกค่ะเปิดทางโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็ออกเดินทางจากตลาดนิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง ครับ
แล้วมืดมากเพราะดึกแล้วเกือบเกือบเที่ยงคืนนะคะเหตุการณ์ที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย
แล้วมันเป็นทางโค้งไม่คุ้นทางเสียหลักแหกโค้งกลิ้งหลายตลบตกลงไปข้างทาง
พอตั้งสติได้ลุกขึ้นมา ตัวนายณปภาที่เป็นคนซ้อนนะคะบาดเจ็บเล็กน้อย
เพื่อนที่มาด้วยที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะโอ้โหนิ่งจมกองเลือดอยู่เลยนะคะ
ทีนี้ค่ะนายนับประพาคนซ้อนก็พยายามเดินออกไปหาคนมาช่วย
ขาไปก้าวเดียวคุณผู้ชม กลิ่นเหม็นแบบโชยมาแบบฟึบมาเลยอะ
ก็เลยเปิดไฟฉายจากมือถือส่องดูเขาบอกเขาช็อกมาก
เพราะภาพที่เห็นคือศพค่ะศพนี้เป็นศพใครก็ไม่รู้
เหลือแค่หนังเหลือแค่เศษกระดูกแล้วก็มีรถจักรยานยนต์อีกคันนึง
เหมือนแบบตกลงมาเหมือนกันอะอยู่ข้างข้างศพนี้ครับโอ้โหตกใจมาก
วิ่งขึ้นไปบนถนนนะคะแล้วก็ให้คนมาช่วยนะคะ
สงสัยว่าเส้นทางตรงนี้มันเป็นโค้งอันตรายหรือเปล่า
ทำไมโอ้โหคือแบบเลี้ยวมานิดเดียวแหกโค้งตกลงไปเลยนะคะ
สามคือศพผู้ชายคนนี้คือใคร
ค่ะ แล้วพอดีตรงนั้นเป็นโค้งพอดีแล้วเบรกไม่ทันมันก็ลอยลงไปเลย อืม แล้วเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากนั้น เกิดอะไรขึ้นนะหลังจากนั้น ค่ะ ก็ หนูก็ลงไปแล้วทีเนี้ย หนูก็พยายามตั้งสติแล้วหนูจะมาเรียกคนขึ้นไปช่วยหนูก็จะหาทางขึ้นมา แล้วหนูไปเจอรถอีกคันหนึ่ง แล้วหนูก็เดินต่ออีกนิดนึงหนูไปเจอโครงกระดูกแล้วหนูก็วิ่งกลับแล้วหนูก็ขึ้นมารอที่ถนนแล้วก็มาหาคน
พอดีมีรถมอไซค์ผัวเมียมา
หนูก็เลยเรียกเขาช่วยแล้วก็โทรเรียกตำรวจ
นำทางจากตลาดนิคมพัฒนา
เพื่อไปตลาดนัดซอยสามแม่น้ำขู

ทีมข่าวของเราลองดูเลยนะคะ

ไม่ผ่านตรงนี้ตรงนี้คือถนนรอบอ่างเก็บน้ำดอกกราย
เป็นโค้งหักศอกเป็นโค้งอันตราย

แล้วทำไมเมื่อคืนถึงแนะนำมา ถึงถึงขี่ มาทางนี้ นั่นน่ะ สิ

แล้วจุดที่เกิดอุบัติเหตุทำไมมันบังเอิญไปเจออีกศพหนึ่งตรงนั้นพอดี

หรืออะไรอะไรถึงทำให้เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วไปเจอศพคนที่เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
แล้วคนที่มาประสบเหตุเมื่อคืนก็เสียชีวิต

มุมหนึ่งทางหลักของอุบัติเหตุวิทยาศาสตร์ทั่วไปก็มองได้
อีกมุมหนึ่งเรื่องความเชื่อก็มองได้
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ ไปตามเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

น้ำดอกกรายนะฮะจุดเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับเนี่ยฮะถ้ากลางวันก็เป็นภาพลักษณะแบบเนี้ย

อย่างที่ท่านเห็นนี่ฮะอ่าโอ้โค้งนะโค้งค่ะอ่า
นี่อ๋อนี่เห็นไหมรถบรรทุกมาเนี่ยมันจะโค้งอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับ

คือกลางคืนมาถ้าไม่รู้ทางเนี่ยผมว่าแหกโค้งหลุดโค้งได้แน่นอน
จริงค่ะแล้วยิ่งมืดอะไรอย่างนี้เนอะมองไม่เห็น
นี่ฮะเมื่อช่วงเช้านะครับมีญาติของผู้เสียชีวิตมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกัน
ก็มาทั้งสองศพเลยนะศพที่เสียชีวิตเมื่อคืนคือนางสาวปียนุษย์เขียวสะครูอายุสามสิบสอง
กับศพที่เพิ่งเจอนายน้อยขันแข็งอายุสี่สิบสามนะฮะ
ทางญาติของนางสาวปิยนุษย์ได้นำร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดกาลสินนะครับ
ขณะที่ทีมข่าวของเราสำรวจรอบเนี่ยสองข้างทางพบว่าเส้นทางโค้งทางนี้นะฮะ
เป็นโค้งหักศอกไม่มีป้ายสัญญาณสัญลักษณ์อะไรเลยที่จะบ่งบอกว่าเป็นทางโค้งหักศอก
และที่สำคัญก็คือไม่มีไฟส่องสว่างติดริมทาง นะฮะ ค่ะ
กลางวันก็ไม่เท่าไหร่ แต่กลางคืนเนี่ยเท่ากับว่านี่เห็นไหมมอเตอร์ไซค์มากลางวันเนี่ย ใช่ค่ะ
ฟื๊บมาเนี่ยเห็นไหม ไม่มีไฟส่องสว่างนะฮะแล้วเป็นทางลาดชันลาดชันลงไปข้างล่างเนี่ย
ประมาณเกือบสามเมตรนะครับถ้าไปดูถัดจากจุด เสียชีวิต นี่ฮะดูนะฮะ
จุดตรงนี้นะครับร่างของผู้ตายเนี่ยถ้าจะถัดไปไม่ไกลเนี่ย
จะเป็นต้นโพต้นใหญ่ นี่ฮะซึ่งชาวบ้านบอกว่านี่คือสารเจ้าพ่อตากศิลป์ ค่ะ
ด้านในใต้ต้นโพเนี่ยชาวบ้านบอกว่าจะมีสารเล็กอยู่ อ่าแต่เรา
ลองพยายามดูแล้วไม่เจอนะ อาจจะมีพุ่มไม้บังก็ได้
แล้วมันค่อนข้างรกอะเข้าไปลำบากค่ะแต่ชาวบ้านบอกข้างในเนี่ยมีสารเล็กเล็กอยู่
อืม เป็นศาลเจ้าพ่อตากศิลป์ คุณศักดิ์สิทธิ์ได้คุยกับกู้ภัยปลวกแดงนะครับ
ชื่อว่านายสำริทพุทธโสนะฮะบอกว่าโค้งนี้ชาวบ้านบอกว่าเจ้าที่แรง
เกิดอุบัติเหตุบ่อยเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน
อาจจะเป็นเรื่องของการหาตัวตายตัวแทนก็เป็นได้เพราะมันเกิดเหตุใกล้กับจุดที่มีคนเสียชีวิตไปเป็นเดือน
แล้วเพิ่งพบศพเมื่อคืนนี่แหละ ส่วนคนที่ประสบอุบัติเหตุ
เป็นเดือนแล้วเนี่ยก็น่าแปลกที่ไม่มีคนเห็นทั้งทั้งที่จุดที่เสียชีวิตอยู่ก็ห่างจากถนนไม่กี่เมตร ไม่มีอะไรมาบังตาจนแบบจนแทบมองไม่เห็นนะกลางวันก็น่าจะมองเห็นบ้างอะ เนี่ยเป็นเดือนอะ ถ้ากลางวันแบบเนี้ยคนขับรถผ่านไปผ่านมาขี่รถผ่านไป อืม ค่ะ
ก็น่าจะมองเห็นบ้างทั้งศพแล้วก็จักรยานยนต์
ใช่ค่ะมันก็ไม่ใช่โอ้โหเป็นป่ารกทึบอะไรมาก ใช่ไหม
มันก็ มันลักษณะเป็นทางลาบเน
ลงเป็นแบบข้างทางไปอะไม่ถึงขั้นเป็นเหวลึกใช่ไหม
บอกว่า มันไม่ใช่ทางเป้าหมายไม่ใช่ทางหลักอะ ก็ไม่
เขาสติแตกเลยก็วิ่งขึ้นมาเลยแล้วก็ผมก็ไปจังหวะไป
ช่วยอีกคนนึงพอดีเขาก็ทำการซีเวียอยู่อยู่ข้างล่าง
แล้วในเวลาต่อมาก็มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลมันมืด
พี่นะก็ทางโค้งด้วยจังหวะโค้งด้วยอืมถ้าน้อง
เขาไม่ล้มก็ไม่เจอศพหรอก เขาก็ตกใจก็สติไป
เลย ตรงนั้นเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยไหม เขาเขา
ว่าบ่อยนะแต่ตรงนั้นเป็นย่าปกคลุมหมดเลยถ้าหล่น
ลงไปก็ไม่เห็นแล้วตรงนั้นอะ มันมีสารอยู่ด้วยตรงนั้น
มีมีสารตรงข้ามเลยตรงข้ามคนตายเลยเขาเชื่อไหมว่าเรื่องอาจจะมีมันมัน
น่าจะเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะพี่ น่าจะเป็นตัว
ของเราอยู่แถวนั้นบ้างไหมฮะที่ริมอ่างเก็บน้ำดอกกราว
มาลองบอกเราหน่อยว่าเออมันมันอันตรายมากน้อยขนาดไหนจุดตรงนี้จะกลางวันกลางคืนก็แล้วแต่
นะค่ะคือทีมข่าวของเราไปคุยกับคนงานที่เขาอยู่
ใกล้กับจุดที่เกิดอุบัติเหตุตรงนี้นะคะ
เขาบอกว่าเขาไปรดน้ำต้นไม้แถวนั้นอยู่เป็นประจำ
เขามองสองมุมนะคะมุมแรกก็คือตามหลักวิทยาศาสตร์ปกตินี่แหละค่ะ
ถนนเส้นนี้มันโค้งหักศอกครับแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง
โดยเฉพาะถ้าคนไม่คุ้นทาง ขับรถหรือขี่รถจักรยานยนต์ตอนกลางคืน
แน่นอนค่ะมันเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้อยู่แล้ว อืม
แต่อีกมุมนึงเขาบอกว่าก็ต้องยอมรับว่าคนในพื้นที่
เขาก็ลือกันเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
เรื่องลี้ลับเรื่องของตัวตายตัวแทนเพราะทำไมมันถึงบังเอิญ
ว่ามาเกิดอุบัติเหตุจุดเนี้ยพอดีเป็นจุดที่ก่อนหน้านี้
เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วมีคนตายพอดีจนมาเจออีกศพนึงอะ
ที่เขาหากันอยู่นานเป็นเดือนมันแปลกมาก
แต่ว่าคนที่เขาอยู่แถวนี้นะคะเขาบอกว่าส่วนตัวคิดว่าเป็นอุบัติเหตุ
มากกว่านะไม่น่าจะเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทนอะไร
ถ้าคนไม่ชินทางหรือไม่ชำนาญทางก็อาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นโค้ง
อาจจะคิดว่ามันจะตรงต่อไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันชันด้วยนะ
ชันครับเพราะว่าเขาขุดขึ้นมาขุดขึ้นมามูลทางฝั่งนู้นก็ลึก
ตรงนี้ก็ลึกครับ ไม่มีครับ แล้วศพตรงนี้คือไม่มีใครเห็นเลย
อยู่โอ้โห แล้ว ก็ ถ้าคิดว่าเดือนกว่าก็
เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วก็ยังให้ลูกน้องลงมาตัดย่าอยู่เลยครับแต่ก็ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ได้กลิ่นไม่อะไรด้วย ก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่า
ครับเพิ่งมารู้เพิ่งมารู้เมื่อเช้าเลย อืมทีมข่าวของเราไปคุยกับ
ชาวบ้านอีกคนนึงค่ะอยู่ในพื้นที่แถวนี้แหละค่ะ
นายมงกุฎเดิมดาเขาบอกว่าปั่นจักรยานผ่านจุดนี้ตอนเช้าทุกวัน
หลังหลังได้กลิ่นเหม็นเน่านะคะครับแต่เขาไม่ได้เอกใจอะไรอะ
คิดว่ามีสัตว์ตายอยู่ข้างทางไม่คิดว่าเป็นแบบมีศพมีอะไรนะ
อืมทางโค้งตรงเนี้ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยจริงจริงเป็นโค้งน่ากลัวจริงจริง
ไม่มีไฟและตอนกลางคืนมืดมากไม่ใช่จุดนี้จุดเดียวนะคะ
นายมงกุฎบอกว่าถนนเส้นรอบอ่างเก็บน้ำตรงเนี้ย

ก่อนหน้านั้นมันก็มีมานะผมก็สงสัยว่าอันนี้เป็นเดือนแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้ประมาณสองอาทิตย์รถก็ล้มอยู่ตรงนี้
แต่ว่าล้มอยู่ข้างบนไม่มีใครเห็นก็มีบ่อย
แล้วเมื่อสองสามวันก็เนี่ยรถมันเบรกลากเนี่ย
ผมก็เพิ่งเห็นเพราะว่าผมปั่นทุกเช้าจะรู้ไง
ถนนรอบอ่างเนี่ยรถตกบ่อยตกกันเกือบทุกวันครับ
เพราะว่าทางมันไม่รับโค้งแล้วก็ผู้ใช้อะ
ใช้ความเร็วเกินเพราะว่าทางมันเป็นทางรอบอ่าง
ไม่ใช่ทางที่ว่าใช้ความเร็วไง อืมดังนั้นนะคะ
อีกศพนึงที่เป็นศพผู้ชายที่บังเอิญไปเจอเมื่อคืนนี้เนี่ย
ศพในน้อยขันแข็งอายุสี่สิบสามปีเนี่ยค่ะครับ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับภรรยาของนายน้อยนะคะ อืม
นางสุรีพรแซ่โง่อายุสี่สิบแปดปีเธอบอกว่าสามีเธอหายออกจากบ้านไปเป็นเดือนแล้วค่ะ
อ่า เดือนกว่าแล้วค่ะคือวันเกิดเหตุวันที่หายตัวไปเนี่ย
สามีออกไปกินเหล้ากับเพื่อนบอกไปบ้านเพื่อนแล้วก็หายไปเลย
โทรหาเพื่อนของสามีเพื่อนของสามีบอกว่าอ้าวก็ออกไปแล้วไง
อืมเธอก็เลยคิดว่าสามีเมาไปนอนบ้านเพื่อนคนอื่น
พอเช้าเอ้าก็ยังไม่กลับ ผ่านไปสามวันสี่วันก็ยังไม่กลับ
เธอก็ออกตามหานะคะเธอบอกหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับ
นี่คือสภาพรถจักรยานยนต์ของในน้อยขันแข็งอายุสี่สิบสามปีนะคะ โอ้โห
ที่อยู่ข้างกับเหตุการณ์อุบัติเหตุเมื่อคืนนะคะ
บังเอิญไปเจอแล้วจุดเดียวกันเลยอะครับตัวภรรยาของนายน้อยบอกว่า
ก็ถามเพื่อนสามีว่านายน้อยไปไหนเพื่อนสามีบอกว่านายน้อยไปจับกุ้งที่อ่างเก็บน้ำ
นี่ภรรยาก็ไปหานะ รอบอ่างเก็บน้ำอะค่ะ อืม
แต่ภรรยาบอกว่าไม่รู้ทำไมเดินไปไม่ถึงจุดที่พบศพนะคะ
ไปหาแต่ว่าไม่ถึงจุดนั้น ไปหาแต่เดินไปไม่ถึงจุดนั้นหาอยู่เป็นเดือน
อ่าผ่านมาเดือนกว่าค่ะคุณผู้ชมเพิ่งรู้เมื่อคืนเลยว่าสามีเสียชีวิต
ภรรยาบอกว่าไม่ติดใจอะไรนะคะเพราะสามีอาจจะเมา
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งอันตรายแล้วก็มืดด้วย
แต่แปลกใจจริงทำไมไม่มีใครเห็นเลย
มาเป็นเดือนแล้วที่น่าแปลกใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ทำไมอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเกิดจุดเดียวกันเลย
แล้วเมื่อคืนนี้ก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพก็คือนางสาวปียนุษย์เนี่ยค่ะในจุดเดียวกัน
คนนั้นเขาบอกว่าเขามาลดน้ำต้นไม้บ่อยเขาก็ไม่เห็นไม่ได้กลิ่นนะ
แล้วจริงแล้วว่ากลิ่นมันน่าจะแรงใช่ป่ะเออจริงแล้วมันก็ไปไม่ลึกมาก
แต่คนก็ไม่เห็นนี่ถ้าเกิดว่าที่ว่าคนเสียชีวิตที่ว่าไปเมื่อคืนนี้
เขาไม่ลงไปไม่รู้นะอยู่ตรงนั้น มันตั้งเดือนกว่าแล้วว่าไม่มีใครมีกลิ่น
ไม่มีใครมีอะไรเลยนะเราก็งงถ้าถ้าเกิดไม่มีคนลงไปลงไปตรงนั้นอะ
ที่ตายอะสงสัยเราแล้วถ้าไม่มีคนรอดสงสัยเราก็ไม่รู้
คงอีกนานแหละเราว่า ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะฮะจุดนี้นะครับก็ต้องฝากพี่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะ
ว่าอาจจะต้องไปดูให้ชาวบ้านหน่อยเรื่องของไฟส่องสว่างหรือว่าสัญลักษณ์ต่าง
ใช่ติดป้ายเตือนโค้งอันตรายหรือว่าไปติดไฟเพิ่มให้เขาหน่อยนะคะ